ส่วนบ้านนี้ไม่มีหนอน นะฮะแต่อาจจะมีขยะบ้าง ค่ะ

ค่าไฟที่ค้างไว้บ้านเช่าด้วย
นี่นะคะเรามาดูซากบ้านนะคะ ที่มีคนมาเช่าแล้วก็
จริงปะเนี่ย ได้ทำการหนีเราไม่จ่ายค่าไฟทุกอย่างเลยนี่นะคะ
เคยเป็นร้าน เสริมสวยมาก่อนนะคะนี่คือสภาพ

เข้าไปก็จะมีขยะตามมุมนั้นมุมนี้หน่อย
แต่ที่เขาบอกว่าที่เจ็บปวดก็คือค่าไฟ
ค่าไฟเป็นหมื่นครับหมื่นกว่าบาทค้างกี่เดือนเนี่ย โอ้นั่นสิ
แต่เห็นบอกเปิดเป็นร้านเสริมสวยใช่ไหม ค่ะ

คนโพสต์บอกว่าเปิดให้เป็นบ้านเช่า
ด้วยความสงสารเขามาขอผ่อนผันค่าเช่าบ้าน
ค้างค่าไฟประมาณหมื่นกว่าบาท

ก็เห็นใจเขาเห็นใจเขาก็กลับมาดูบ้านอีกที

เหตุเกิดที่หมู่บ้านไทยสมบูรณ์ประชาอุทิศเก้าสิบ
ตะบนบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการครับ

สักวันหนึ่งถ้าเขามีเขาคงจะเอากลับมาใช้คุณนั่นแหละ นะฮะ อืม

แล้วเขาเอามาใช้คุณถึงวันนั้นคุณอาจจะพูดอีกอย่างก็ได้
ซ่อมแซมได้ก็ซ่อมไม่มีอะไรอยู่กับเรานานหรอก

เขาบอกก็เก็บกวาดทำความสะอาดซะ

แล้วมีคนมามั่วสุมนะครับ

ถ้ามันเป็นบ้านเช่าคุณอะ อืม

ขยะก็มีต่อให้มันไม่สุมเยอะแบบข่าวที่เราเคยดู

เห็นสภาพบ้านแล้วมันบอบช้ำอะ
มันดูแบบไม่ได้อยู่แล้วแบบรักษานะคะ